เตือนภัยนะฮะอาจารย์โรงเรียนที่ภูเก็ตครับ
เขาบอกว่า เงินเข้าบัญชีเนี่ยนะฮะ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะครับ

คุณผู้ชมครับคุณครูคนนี้ครับชื่อว่าครูเบียร์นะฮะ
เล่าประสบการณ์ให้ฟังครับบอกว่า
ไปทำการกู้ยืมเงินมาจากสหกรณ์
จะไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะฮะหลังจากนั้นก็
ได้รับเงินครับโอนเข้ามาในบัญชีธนาคาร หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะฮะ
ล้านห้าแสนบาทค่ะพอยอดเงินเข้าบัญชีเนี่ย
เวลาผ่านไปแป๊บเดียวจริง มีโทรศัพท์โทรเข้ามาครับ
มาจากบริษัทนี้นี่ตอนนั้นครูเบียก็บอกว่างงนะครับ
ลายสายรู้ได้ยังไงว่าสั่งของอะไรอย่างเงี้ย นะครับเริ่มไม่แน่ใจก็ตัดสายทิ้ง ค่ะ
จากนั้นไม่นานครับมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วยศูนย์สอง
โทรเข้ามาอีกก็ตัดสายทิ้งอีกนะครับ
แต่ว่าเบอร์ดังกล่าวก็พยายามโทรเข้ามาถึงสามครั้ง
ตัดสินใจคราวนี้อยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ
ต้องไปถอนเงินออกมาจากบัญชีธนาคาร
ทางธนาคารให้มีการถอนออกมาหนึ่งล้านบาท
ส่วนที่เหลืออีก ห้าแสนบาทก็ใช้วิธีโอนผ่านแอปพลิเคชัน
จนกระทั่งเหลือเงินอยู่ในบัญชีประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับ

เบียบอกว่าไม่เพียงแค่มีเบอร์โทรศัพท์โทรเข้ามานะครับ
แต่ว่าในไลน์เนี่ย มีบัญชีผู้ใช้งานชื่อว่าฝากถอนเชื่อใจเรานะฮะ
Add friend มาครับเพิ่มเพื่อเอาทุกทาง

มาทั้งทางโทรศัพท์และทางไลน์คุณผู้ชมครับ
เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาในไลน์ด้วยนะ

เพื่อความปลอดภัยเอาไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
ตามวัตถุประสงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อืม ว่ากลายเป็นปัญหาละคนที่เขามีเงินเขาก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย ต่อมาเราต้องมาคิดแล้วว่าเฮ้ยแล้วจริงๆแล้วที่พึ่งของเราคืออะไรถูกไหมครับเราเก็บเองมันก็มีโจรผู้ร้ายเราไปเก็บในธนาคารก็ไม่มี
ความปลอดภัยหรืออาจจะมีความปลอดภัยที่เราอาจจะไม่มั่นใจครับเพราะว่าตอนนี้คนที่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คือมีเยอะมากและอยากที่พูดคุยหรือว่าผมดูอ่านใน TikTok เองก็คือมีคนโดนเคสอย่างเงี้ยเยอะนะครับ
ก็ฝากในหน่วยงานรัฐบาลว่า

แล้วจะทำยังไงให้เงินของเรา

อ่า เนี่ยค่ะ นะ นะครับ ใจคอก็จะไม่ ให้มีเงินในบัญชีสักแป๊บเลยนะ

คุณครูท่านนี้รู้ว่ามันมาไม้ไหนนะคะ
ก็เลยเอาเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์เรียบร้อยแล้ว

แต่ที่น่ากลัวคือทำไมรู้ว่าเงินเข้า